ดูเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านตามกันมาหลายวัน
เรื่องของเสียเต้ยนะเสียเต้ยวัยสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
แล้วก็ต้องแยกทางเลิกรากับเสียเต้ยไป
แล้วเสียเต้ยก็เสียชีวิตอย่างกระทันกระทันหันด้วยอาการป่วยและติดเชื้อในกระแสเลือด

มาหลายคืนวันนี้คือวันชาปนกิจศพนะครับ
หลังจากที่เจ๊อ๋อซึ่งอยู่ที่อุดรธานีด้วยกันนี่แหละ
ไม่ได้มาเลย ใช่แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลย
ให้สัมภาษณ์เมื่อวาน ถูกต้องนี่วันนี้เจ๊อ๋อมานะฮะ
ค่ะคือแม้จะไม่ได้มาสวดศพแต่ก็
โอ้โหคุณเขียนมาสอนแล้ววันนี้ที่วัดฮะ
พิธีชาปนกิจศพเสียเต้ยเนี่ย
แม่ด้วยอนุภาพแห่งความรักหรือยังไร
แม้จะเลิกกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังรักกันอยู่นะฮะ
เจ๊อ๋อบอกนะครับตอนที่เลิกกันก็มอบ
เงินให้กับเสียเต้ยมาสามสิบล้านนะครับวันนี้เจ๊อ๋อบอกว่าตั้งใจเลย
คือตั้งใจนี่คือตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งแต่งตัวเนี่ย
เจ๊อ๋อบอกว่าตั้งใจแต่งตัวสวย มาส่งวิญญาณของอดีตสามีเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ฮะแล้วมาถึงเนี่ย ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างไปเคาะโลงศพด้วย นะ
เดี๋ยวจะให้ท่านดูช่วงที่เจ๊อ๋อไปเคาะลงศพนี่ฮะ ไปบอกอดีตสามีนะ
ที่ฉันทำมา เดียวนะ เดี๋ยวท่านฟังกันแล้วกันครับ
ฉันรักเธอเหมือนกันนะเต้ยขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสงบ
เราไม่อยากจองเวรจองกรรมต่อไปนะเต้ย
เราจบกันแล้วชีวิตเราไม่มีอะไร ฉัน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมด
ที่ฉันทำมาให้กับเธอผู้เดียวนะ
ข้ารักเธอเหมือนกันนะเต้ยขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสงบ
เราก็อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันนะเต้ย

ฉันขอโหสิกรรมให้เธอทุกอย่างแล้วก็ขอให้เธอโหสิกรรมให้ฉันด้วยเหมือนกัน
ขอโทษหน่อยค่ะจะขึ้นไปล้างหน้าอดีตสามีค่ะ
ตามฉันได้แล้วฉันรักเธอทุกความรักยังเหมือนเดิม
แต่ว่าเราไปกันไม่ได้เราก็ต้องจบนะฉันรักเธอเหมือนเดิม
ตามฉันไม่ต้องตามแล้วฉันจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
อะไรที่เธอต้องการฉันให้เธอได้หมด
ทำไมเธอไปจากฉันล่ะ

ฉันสามารถเอาสวรรค์มาให้เธอได้ทำไมเธอไปล่ะ
ทำไมไปก่อนฉัน
เราเคยพูดกันว่าฉันจะไปก่อนเธอใช่ไหม
ไหมฉันรักเธอเหมือนเดิม
โชคดีนะเต้ยเราไม่เจอกันอีกแล้ว
เราไม่ได้เจอกันที่ร้านข้าวต้มอีกแล้ว

เราไม่มีโอกาสเจอกันอีกแล้ว
นี่คือตอนที่เปิดลงศพของเสียเต้ยนะฮะ ก่อนพิธีชาปนกิจศพ ค่ะ
เอาน้ำมะพร้าวมา ล้างหน้าศพตรงนี้นะครับเจ๊อ๋อก็มาพูดมาคุยอีกด้วย
นอกจากเคาะลงก็มาคุยตรงนี้ด้วยนี่นะฮะ แม่ อนุภาพแห่งความรักนะ
คุณเข็มมาสอน คือเลิกกันไปแล้วแต่ยังผูกพันกันอยู่ นะฮะ ค่ะ ใช่
เจ๊อ๋อนะครับชื่อจริงคือนางสาววรรณลีปัญญาใสอายุสี่สิบแปด ค่ะ
อดีตภรรยาของเสียเต้ยนายสมภารสุรัญกุลวัยสี่สิบเอ็ดนะฮะ
เสียเต้ยเสียชีวิตจากอาการป่วยกระทันหันแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิต
สี่ห้าวันที่มีพิธีสวดศพอยู่ที่บ้านเนี่ยเจ๊อ๋อไม่ได้มาเลย
แต่ก็ส่ง ตัวแทนส่งหลายสิ่งหลายอย่างมาช่วยงานตลอด
วันนี้วันเผาศพเจ๊อ๋อบอกมา ต้องมานะฮะ
ที่วัดที่อุดรธานีบ้านเกิดของเสียเต้ยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้นะฮะ เจ๊อ๋อยังมีอยู่ช่วงนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
เดินไปหากลุ่มญาติญาติของเสียเต้ยนะ เดี๋ยวดูภาพนะฮะ
ช่วงที่เจ๊อ๋อไปหานี่ครับ เดินไปนะครับ
ผู้ชายที่มาด้วยนี่คือเป็นบอดี้การ์ดนะฮะเป็นผู้ที่ดูแลเจ๊อ๋อ
ประมาณว่าคือทำไมเสียเต้ยต้องมาเสียชีวิต นะ ค่ะ
ตอนเลิกกันเนี่ยที่ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านเนี่ยเจ๊อ๋อบอกแบ่งไปให้ตั้งสามสิบล้าน นะ
แล้วทำไมไม่อยู่ใช้เงินก่อนทำไมมาทิ้งกันไปเนี่ยฮะ
ไม่ ขอพูดหน่อยได้ไหมได้ ทำไมเธอใจดำอย่างเงี้ย ไม่เธอทิ้งฉันไปทำไมอะ
อยากให้ฉันช่วยญาติพี่น้องเธอฉันช่วยหมดทุกคนเลยถ้าอยากได้สามสิบล้านอยากได้รถฉันซื้อให้หมดแล้วอะ
ทำไมเธอต้องทีกันไปอ่ะจับบ้านบอกมาจับบ้าน
แล้วไอ้ใจดำ ได้มาร่วมงานฌาปนกิจศพของ คุณสมภาร
อยากให้เมียช่วยญาติพี่น้องทุกคนเมีย
อยากได้อยากได้เงินเมียก็ให้
สามสิบล้าน แล้วทำไมไม่อยู่ใช้เงิน

ไม่อะไม่เอา อยากได้อะไรเมียจัดให้หมดเลย เมียทำให้หมดทุกอย่าง เพราะรัก ถ้าไม่รักก็ไม่ให้
ท่านผู้ชมครับ เจ๊อ๋อเนี่ย หลังจากที่เสร็จพิธีต่างๆได้เจอกับญาติของเสียเต้ยอดีตสามี
ท่านผู้ชม เจ๊อ๋อเนี่ยบอกว่าวันนี้ตั้งใจจริงนะฮะ
นี่คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วย

คือมาส่งอดีตสามีเป็นครั้งสุดท้าย
ยืนยันว่าแม้จะเลิกกันไปแล้ว
แต่ก็รักแล้วก็ห่วงใยกันอยู่ตลอด
หลังจากรู้ข่าวว่าเสียเต้ยอดีตสามีเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อสักครู่ได้ฟังใช่ไหมตอนที่ไปเคาะโลง

เจ๊อ๋อบอกเลิกตามฉันได้แล้วเนี่ย
คุณปิยชาติถามทำไมต้องเลิกตามใช้ได้แล้ว
เจ๊อ๋อบอกตั้งแต่เสียเต้ยอดีตสามีเสียชีวิตเนี่ย
รู้สึกเหมือนกับว่าเสียเต้ยเนี่ยยังไม่ได้ไปไหน

ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเสียเต้ยเนี่ยมานอนกอดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เจ๊ครับบอกว่า ตั้งแต่เขาเสีย เหมือนเขาตามเราไป
ใช่ค่ะ

ถึงฉันมีชีวิตอยู่ฉันก็จะตามเธอไป

มีปัญหาที่เข้าใจกันนะคะ

ถึงฉันมีชีวิตอยู่ฉันก็จะตามเธอไปทุกที่
ถ้าฉันตายไปฉันก็จะตามเธอไปทุกที่

จะไม่ฝันนะคะแต่จะเห็นเหมือน
มีคนมานอนกอดเราแบบ

จะสัมผัสได้โดยวิธีนี้จะไม่เคยฝันค่ะ

ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ กฎหมายนะคะ
คือดิฉันจะไม่ขอพูดอะไร

เพราะพี่ก็มีของพี่เหมือนกัน
เกิดมาชาตินี้วรรณลีขอเป็นผู้ให้
พี่มีความสุขที่ได้ให้ทุกคนค่ะ
เขาจะระบุให้ใครหรือไม่ให้ใครพี่ไม่สนใจจุดนี้เลย

ทรัพย์สินของอดีตสามีนี่ไม่ได้สนใจ
นะเพราะว่าตัวเองก็มีอะตัวเองก็ไม่ได้ว่าเดือดร้อนอะไร
พินัยกรรมของเสียเต้ยอดีตสามี
สุดท้ายถ้าเปิดมาจะเขียนไว้อะไรยังไง

คุณผู้ชมเรายังอยู่ที่บรรยากาศงานศพของเสียเต้ยนะคะ
คือวันนี้ก็มีเพื่อนมีคนรู้จักมาร่วมงานเยอะเลย
ส่วนภาพนี้นะคะก็คือทางด้านของ
นายร่มใจสาวิกันหรือนิกลายสือนะคะ

แล้วก็ร้องเพลงสุดปลายปีกฝัน
เพื่อส่งดวงวิญญาณของเสียเต้ยค่ะ
มายาปกปิด
ภาพชีวิตบิดเบือนไปในฟ้าฝน
พอรู้สึก ก็ตระหนก ตกอับจน

ก่อนที่เสียเต้ยจะเสียชีวิต

เพื่อให้แฟนคลับและคนติดตามเสียเต้ยได้ฟัง

ก็ได้ให้เสียเต้ยมาเข้าห้องอัดนะคะ

จนสุดท้ายเสียเต้ยมาเสียชีวิตค่ะ
เพลงที่แต่งให้เสียเต้ยเป็นเพลง

เพลงว่าหมกหม่ำพายเซเดี๋ยวลองไป
ฟังดูหน่อยนะคะ พระเอกหมอลำฉายา
หมกหม่ำพายเซหัวใจพ่อ

ยาวทั้งใหญ่กดไลค์กดแชร์กด
รัวๆที่ตรงหัวใจ กดไลค์กดแชร์กด
รัวๆที่ตรงหัวใจไปลำบ้านใดพี่
น้องซุมแซวเอิ้นมาใส่หมอลำ
อินดี้หมอลำอินดี้ใจใหญ่ชาย
มกหม่ำพ่ายเซ

ไหนอยากจะคือเขาชอบ

สนานเขาก็บอกเอาเรื่องชีวิต

สัปดาห์ที่แล้วเองนะโทร

เขาต้องการเพลงอย่างด่วน

งั้นเอาสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยว

ผมก็รีบทำเดโม่ทำ

มอบไปกับดวงวิญญาณ นี่นะคะ
คือรอเสียเต้ยให้เข้าห้องอัดไปร้อง
เพลงแต่สุดท้ายเสียเต้ยมาเสียชีวิต
ก่อนไม่ทันได้ร้องเพลงนี้ นี่ค่ะ ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับในอุ้ยห้วยจันทรา

วันที่เสียเต้ยเสียชีวิตด้วยเขานัด
ไปสังสรรค์วันเกิดของเสียเต้ยค่ะคือ
พฤศจิกายนแต่ว่าเสียเต้ยบอก
ไม่ค่อยสบายเป็นไข้ปวดขาเพราะว่าวิ่งออก

เพลง ตั้งใจจะไปร้อง เสียเต้ยนี่คนกลางเนี่ยนะ
เพลงไปบันทึกเสียงของตัวเองเสียเต้ยเป็นคนชอบร้อง
เพลงมากค่ะ ครับ รักเพื่อนฝูง ครับก็ ก็นานนาน

ไม่ได้ดื่มด้วยหรอก ครับ ชอบร้องเพลง ชอบร้อง
แต่ที่จริง
ก็คิดว่าแกก็ รักพี่อ๋อแล้วก็
ดูแลดูแล
ครัวถือว่าได้ดีประมาณหนึ่ง
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง

เพื่อนๆยืนส่งเสียเต้ยจนวัด

กระดูกของเสียเต้ยแล้วก็จะนำกลับมา
เพ็ญกุศลที่บ้านหนึ่งคืนคือชาวอีสาน
เขาเรียกว่าทำบุญแจกข้าวนะคะ

ส่วนเรื่องทรัพย์สินของเสียเต้ยทั้งเงินฝากธนาคารที่อยู่ในตู้เซฟธนาคาร
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้จัดการธนาคารนะคะ
คือเขามาร่วมงานศพด้วยนะคะก็เลยได้ข้อมูลมาด้วย
เขาบอกว่าการอายัดเงินฝากในบัญชีและตู้เซฟที่เสียเต้ยฝากไว้เนี่ย
เป็นขั้นตอนของกฎหมายแต่ถ้าญาติของเสียเต้ยพร้อมเมื่อไหร่
ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อขอเปิดตู้เซฟได้เลยนะคะ
ถ้ามีพินัยกรรมก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
มอบทรัพย์สินให้กับผู้รับมรดกต่อไปค่ะ
นี่เป็นช่วงพิธีชาปนกิจศพที่ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์กันนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะย้อนไปเมื่อช่วงเช้าอะนะคะ
เจ๊อ๋ออดีตภรรยาของเสียเต้ยกับญาติญาติ นี่ค่ะ นี่เป็น

ใช่ค่ะคือตอนเช้าเนี่ยห่อเหรียญกันก่อน
แล้วก็ไปโปรยทานตอนชาปนกิจเมื่อสักครู่
อันนี้คือตอนเตรียมตัวก่อนที่จะโปรยทานอ่าแล้ว

อ๋อบอกว่าเธอเสียใจที่เสียเต้ยจากไปอย่างกระทันหัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งห้าปีนะคะตั้งแต่เสียเต้ยเสียชีวิต
เธอบอกว่าที่เธอรู้สึกว่าเสียเต้ยยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆเธอไม่ไปไหน
เพราะว่าอย่างล่าสุดเธอเดินซื้อของ ในห้างสรรพ สินค้า เหมือนมีคน ทำไมฮะ
บอกว่าเหมือนมีคนมาสะกิดที่ตัวเธอ
ไม่รู้ว่าใครหันไปไม่มีใครแต่มา สะกิดเธออย่างนี้แล้ว ก็ตาม
เธอเลยบอกว่า ก็นึกใน ใจขอให้ดวงวิญญาณของ เสียเต้ยไปสู่พบ ภูมิที่ดี นะ เวลานอนเงี้ยก็รู้ เลยว่าเขา มานอนกอดเราที่ นี
ชาติหน้าขอ ให้รูปหล่อร่ำรวยเหมือน ชาตินี้ค่ะฉันรู้ฉันรู้ เลย ฉันเล่าไม่ครับ
หลังจากนั้นเจ๊อ๋อก็แต่งตัวแล้วก็ไปร่วมงานชาปนกิจศพ
อันนี้คือภาพตอนเช้าก่อนจะไปร่วมงานนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูที่บ้านเสียเต้ยหน่อยนะฮะ
อยู่ที่อุดรธานีนะครับ วันนี้ที่บ้านเนี่ย ก็ยังเปิดเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำผ่านรถเครื่องเสียงที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับ
วันนี้นะฮะทางครอบครัวเลิกเลือกเปิดเพลงของก๊อตจักรพันธ์นะฮะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
เพราะว่าครอบครัวญาติพี่น้องบอกว่าเสียเต้ยนี่ชอบมากนักร้องคนนี้ศิลปินคนนี้ก๊อตจักรพันธ์เนี่ยก็เลยเลือกเปิดเพลงนี้ให้นะครับ
แล้วทุกวันก็จะเปิดเพลงเสียงแบบนี้นะทุกวันเพราะว่าเสียเต้ยก็ชอบเพลง เขาชอบความสนุกสนานความสุข
เป็นคนรื่นเริงร่าเริงตลอดเวลาค่ะ ครับ
แล้ววันนี้ครับน้องนิวเวียเด็กหญิงวัยห้าขวบนะฮะซึ่งเสียเต้ยเนี่ยรับเป็นลูกบุญธรรมนี่ฮะ
ลูกสาวบุญธรรมของเสียเต้ยนะครับ มากราบศพเสียเต้ย คุณพ่อบุญธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนพิธีฌาปนกิจศพ ค่ะ
น้องนิวเวียก็อย่างที่เจ๊อ๋อบอกก็คือหลานสาวของเจ๊อ๋อเป็นลูกสาวของลูกสาวเจ๊อ๋อนะฮะ
ตอนที่คบกับเสียเต้ยอยู่เนี่ยเสียเต้ยเขารับเป็นลูกบุญธรรม
จดทะเบียนรับรองบุตรเรียบร้อยนะฮะวันนี้มากราบศพของเสียเต้ย
ที่เป็นคุณพ่อบุญธรรมเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะเจ๊อ๋อเป็นคนพามานะครับ
แล้วก็มีเรื่องของแม่ครัวที่เขามาช่วยกันทำอาหารถวายพระที่งานของเสียเต้ยนะคุณเขียนมาสอน
นี่ฮะเลี้ยงแขกด้วยนะครับทีเนี้ยมีคนเอามะเขือเป็นมะเขือเปราะฮะ
ไปใส่ในถาดอาหารที่เอาไปวางไว้หน้าโรงศพเสียเต้ย
นี่วางตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ไปเก็บมาค่ะนี่ฮะรอยผ่าตรงที่ผ่าเนี่ย
ปกติมันก็เป็นเม็ดมะเขือแล้วมันก็จะดูอะไรไม่ค่อยออกเป็นแฉกใช่ไหม
แต่อันนี้ดูเป็นอะไรคะ ไม่รู้ฮะบางคนบอกเป็นตัวเลข
บางคนบอกเป็นขีดขีดค่ะนี่ฮะเขาก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นใครจะตีความนะฮะ
คุณเขียนมาสอนมองเป็นเลขอะไรก็บอกผมบ้าง ก็ต้องเป็นเลขอยู่แล้วค่ะ
จะไปซื้อลอตเตอรี่ หลายคนก็บอกจะไปซื้อลอตเตอรี่นะ
คือแม่ครัวที่งานเนี่ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยเอามะเขือเปราะ เอามาสองลูกมาผ่าครึ่ง
แล้วไปวางที่ถาดอาหารนะครับพร้อมกับอาหารอื่นวางที่หน้าโรงศพเสียเต้ย
วันนี้มาเก็บถาดเพื่อเปลี่ยนอาหารให้กับเสียเต้ยเมื่อเช้า
ก็พอหยิบมะเขือมาก็เป็นอย่างที่เห็นเลยฮะ
ก็เลยคาดกันว่าเอ๊ะสงสัยเสียเต้ยแหมแกก็เคยโชคดีใช่ไหม
แล้วแกก็เป็นคนชอบทำบุญด้วย
ถูกต้องถูกเรื่องวันที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
หรือเสียเต้ยเองก็จะมาให้โชคกับคนที่มาช่วยงานนะครับ
ก็เลยปฏิเสธไม่ได้หรอกฮะใช่ไหม
ชาวบ้านที่เห็นเขาก็มองกันไปเพ่งกันไป
เพื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ
เอามะเขือใส่ใส่ในอาหารที่เราหาให้คนตายกินตอนเย็นนะคะ
ทุกวันทุกวันเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนอาหาร

แต่ว่าพอถึงวันจะเผาเราก็จะเอามะเขือออกมา
แล้วก็จะมา ใช่ค่ะ นี่ก็

ใครจะมองเห็นเลขอะไรก็ แล้วแต่ดวงค่ะ
ก็ขอเหมือนกัน แม่ครัวก็ขอเหมือนกันว่าให้เสียเต้ยเนี่ยให้โชคหน่อย
ที่งานเสียเต้ยนี่ก็พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็มากันเยอะฮะ ค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเองเขาก็เคยถูกรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม้ว่าฝ่ายภรรยาจะเป็นผู้ถูกเนี่ยแต่ก็เหมือนกับถูกร่วมกัน
นี่ก็มากันเยอะเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ดูเรื่องอายุเสียเต้ยก็มีบ้านเลขที่ก็มี ค่ะ
เลขรางวัลที่เสียเต้ยกับอดีตภรรยาเคยถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับ
ลูกมะเขือเมื่อกี้ก็ ก็มี ก็มี ค่ะ
วันนี้เจ้าวาดวัดเทพสถิตนิมิตมงคลนะครับ

ท่านบอกว่าวันนี้ เดี๋ยวท่านตั้งใจจะนำอัฐินะครับ
หลังจากการชาปนกิจศพเสร็จเนี่ยนะฮะ
จะนำอัฐิเสียเต้ยเนี่ยตรงนี้มาบรรจุใส่โกรธแล้วบรรจุใส่เจดี
ซุ้มประตูวัดนะ
คุณปิยชาติคงถิ่นก็ไปถามท่านเจ้าวาด

เดี๋ยวจะทำเป็นซุ้มบรรจุอัฐิของเสียเต้ย
ก็เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นซุ้มที่เสียเต้ยเนี่ย
เขาเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างขึ้น
ตรงประตูวัดเนี่ยเสียเต้ยตั้งใจว่า
จะเอาอัฐิของพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

เอามาบรรจุใส่ซุ้มเก็บอัฐิ
ตรงประตูทางเข้าวัดที่นี่

ท่านเจ้าวาดบอกว่าไปไปมามา

เดี๋ยวผมเอากระดูกพ่อกับแม่มาเก็บนะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่อื่นอยู่วัดอื่น

กลายเป็นที่ที่เก็บกระดูกของเสียเต้ยแทน ใช่ค่ะ

จะเจาะให้เอาพ่อกับแม่มาอยู่

ทีนี้ก็เหลือเรื่องราวของการไปดูเรื่องของพินัยกรรมอะไรกันนะฮะ
ระหว่างญาติพี่น้องครอบครัวกับอดีตภรรยาแล้วก็ลูกบุญธรรม
ทางธนาคารบอกว่าถ้าทางครอบครัวของเสียเต้ยพร้อมติดต่อทางธนาคารได้เลยทันทีนะคะ